ช่วงแรกนี้นะครับคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าในการก่อสร้างพระเมรุมาตร
ในพื้นที่ท้องสนามหลวงนะครับ
โดยสำนักช่างสิบหมู่ได้เตรียมจัดทำ
พุ่มไม้จันทร์ประดับข้างพระโกรธจันทร์เป็นครั้งแรก
เพื่อเป็นการสื่อถึงการถวายสักการะพระบรมศพ
หลวงรัชกาลที่ เก้า อย่างสมพระเกียรติสูงสุด
ในขณะที่อธิบดีกรมศิลปากรนั้นเปิดเผยความคืบหน้าการจัดสร้างพระเมรุมาตรนะครับ
บอกว่าณขณะนี้การจัดสร้างนั้นเร็วกว่าแผนที่กำหนดเอาไว้
นายอนันต์ชูโชธอธิบดีกรมศิลปากร
พูดถึงความคืบหน้าการจัดสร้างพระเมรุมาตร

ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
ระบุว่าภาพรวมการก่อสร้างพระเมรุมาตร
คืบหน้าไปกว่าร้อยละ๕๕
ซึ่งถือว่าเร็วกว่าแผนงานที่กำหนดไว้
โดยได้เผื่อเวลาการดำเนินงานในช่วงฤดูฝนด้วย
ขณะที่งานด้านอาคารประกอบอื่น
ที่ยังไม่ได้ดำเนินการคือสาราลูกขุนสาม
สำหรับทหารกองเกียรติยศและการจัดตั้งจุดอำนวยการพยาบาล
ที่จะจัดสร้างบริเวณโรงขยายแบบ
โดยมีแผนลื้อถอนโรงขยายแบบทั้งสี่หลัง
เพื่อก่อสร้างภายในเดือนมิถุนายนนี้
และจะเคลื่อนย้าย มาลงสีที่ศาลาลูกขุนฝั่งทิศใต้สองหรือโรงละครเล็กแทน
ด้านนายพิจิตรนิ่มงามในช่างศิลปกรรมอาวุโสสำนักช่างสิบหมู่
กล่าวถึงความคืบหน้าการจัดสร้างพระเมพระโกรธจันทร์
โดยระบุว่าขณะนี้ได้ประกอบลวดลายฐานรองพระโกรธจันทร์
หรือพระหีบจันทร์ไปแล้วร้อยละเจ็ดสิบ ยังเหลือการผูกลายซ้อนไม้ในส่วนของลายครุฑ
ซึ่งเป็นลายที่สำคัญและอยู่ระหว่างการประกอบชิ้นส่วน
ซึ่งพระหีบจันทร์จะใช้ลายครุฑทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบ องค์
ในแต่ละองค์ต้องประกอบชิ้นไม้ถึง ห้าสิบสาม ชิ้น
เท่ากับว่าในส่วนของลายครุฑจะใช้ชิ้นไม้ในการประกอบเกือบ เจ็ดพัน ชิ้น
คาดว่าจะแล้วเสร็จกลางเดือนมิถุนายนนี้
นอกจากนี้ในส่วนฝาพระหีบจันทร์ซึ่งอยู่ระหว่างการประกอบลวดลายเช่นกัน
ทางกรมศิลปากรได้เพิ่มเสาพุ่มไม้จันทร์ลายทรงพุ่มเข้าบิน
ซึ่งเปรียบเสมือนพุ่มเงินพุ่มทองประดับข้างซ้ายขวาของพระโกรธจันทร์
โดยเสาพุ่มดังกล่าวจัดทำขึ้นเป็นครั้งแรก

และสื่อความหมายเป็นการถวายสักการะในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ
จิตรกรรมฉากบังเพลิงที่ประกอบพระเมรุมาตรพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสิ่งประดับที่มีความสำคัญนะคะ
จะมีความวิจิตรงดงามและสมพระเกียรติอย่างไรบ้าง
ติดตามจากรายงานพิเศษชิ้นนี้กันค่ะ
งดงาม งานจิตรกรรมฉากบังเพลิงในพระราชพิธี

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
ได้นำเรื่องราวนารายอวตารฉบับพระราชนิพล
ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ หก มาถ่ายทอดศิลปะแบบประยุกต์
แฝงด้วยคติพระนารายอวตารลงมาปราบทุกเข็น
ฉากบังเพลิงมีทั้งหมดสี่ด้านนะครับ
แต่ละด้านนั้นมีสี่ชิ้นแต่ละชิ้นนั้นเนี่ยแบ่งเป็นสองตอน
ด้านบนกับด้านล่างนะครับ
ด้านบนนั้นเนี่ยจะมีแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับ นารายณ์อวตาร
ซึ่งได้น้อมนำเอา นารายณ์วตารฉบับพระราชนิพนธ์รัชกาลที่หก
นับเป็นครั้งแรกที่นำโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ยี่สิบสี่ โครงการ
ประกอบด้วยหมวดดิน น้ำ ลม ไฟ มาประกอบที่ด้านล่างของฉากบังเพลิงทั้งสี่ทิศ
เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปีที่ทรงครองราชย์

เป็นพระปรมาพิไทยย่อพปร.
ประดับด้วยดอกไม้ทิพย์และดอกไม้มงคล
เรียงร้อยเป็นลวดลายอย่างวิจิตรงดงาม

จะมีความเด่นจะมีความแตกต่างจาก
ฉากพระเพลิง ในพระเมรุมาตร

ซึ่งเป็นในลักษณะแบบ ไทยร่วมสมัย
ไทยร่วมสมัยที่มีลักษณะแบบ ธรรมชาติเหมือนจริงขึ้น
แต่ว่ายังไม่ ทิ้ง คติหรือ วิธีการแบบโบราณเอาไว้
จิตรกรเน้นสัดส่วนตามหลักกายวิภาค
เพิ่มมิติด้วยการลงสีไล่น้ำหนัก
ปิดทองคำเปลวบนเครื่องประดับ
และอาพรของเหล่าเทวดาชุมนุม
เพื่อรักษาแบบแผนตามวิถีช่างโบราณ
การเอาศิลปะร่วมสมัยของรัชกาลที่เก้ามาผสม
ให้ผลงานดูมีดูมีมิติมากขึ้น
แต่ว่าก็ยังคงรักษาความเป็นไทย

ยังมีการใส่ละเอียดแบบไทยอยู่
โดยฉากบังเพลิงมีขนาดความสูง สี่ เมตร กว้าง หก เมตร
เป็นหนึ่งสิ่งประกอบในพระเมรุมาตร

และเป็นฉากกั้นสายตาทั้งสี่ทิศ
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
นับเป็นความวิจิตรงดงามของจิตรกรรมฉากบางเพลิงที่ทรงคุณค่า
สมพระเกียรติพระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้า
ที่ทรงอุทิศพระวรกาย
เพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน